วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบแปด กรกฎาคมนี้ค่ะ
ตบสนั่นลั่นจอทางไทยรัฐทีวีช่อง
สามสิบสอง